จะบอกว่าแจ๊ดชวนชื่นไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง
ไม่ใช่อะไรนะคะตลกรูปหล่อพ่อรวยคนนี้เขาบอกว่า
มีเรื่องพูดจาดีใส่กัน
อวยพรวันเกิดนั่นเองคุณผู้ชมค่ะแจ๊ดชวนชื่นเนี่ยบอกเลยนะ
รับมุกโบ๊ะบ๊ะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ช่วงนี้ห่างหายจากเวทีคุณผู้ชมดูซะก่อน
ก็จะอัดคลิปนะไอจีอยู่บ้าน
ดูท่าทางจะคิดถึงมากทีเดียว
ประจวบเหมาะกับวันเกิดของน้องสนิทร่วมวงการ

หนุ่มทูคือคนข้างน้องแจ๊คนั่นเองนะจ๊ะ
แฟนนุ่มสุดติ๊ดของคุณพลอยหอวัง

คนนี้เขาเป็นพระเอกด้วยนะแล้วเขาเป็นอาร์ติสด้วย
หลายคนก็คงเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาแล้วนะคะ
หนุ่มทูเนี่ยสะกิดมาพี่พี่พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด
ขอพรหน่อยละกันวันเกิดผม

ทู ตั้งตั้ง ยูทู

ไปกำแพงเพชรก็ขอให้ปลอดภัย
ยามสดใสขอให้สุขี

เจริญก้าวหน้าหน้าที่การงาน

ขับรถขอให้เหยียบคันเร่ง

แบบนี้ตลอดไป เราแบบว่าน่ารักมากเลยเขา สนิทกันนะคะ เรามีการ เปรียบเทียบอันนี้เป็นคลิปของปีที่ แล้ว ก็คือขอ ทุกปีให้วันเกิดอืมค่ะ คลิปเก่าปี ก่อนๆอืม
นะคะกับหนุ่มทูนั่นแหละก็น่ารักดีนะคะ
คู่นี้พลอยกับทูเขาสนิทกับแจ๊ดกันแบบนี้
แล้วคุณพลอยเขาเป็นคนขอคลิปให้แฟนเขาอีกทีนะคะ

ก็อาจจะมีคำบางคำที่ต้องเซ็นเซอร์นิดนึงเนาะ